เดี๋ยวไปดูที่กระบี่นะฮะผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่ง

ค่ะนะเจ้าหน้าที่สี่ห้าคนครับท่านผู้ชมครับ

นี่ฮะกว่าจะเอาอยู่แรงเยอะเหลือเกินผู้ชายคนนี้อายุสามสิบปีนะครับชื่อนายวัฒนาครับ คลุมคลั่งยาเสพติดนะฮะอาละวาดอยู่ที่บ้าน
คือช่วงนี้นี่เห็นใจเจ้าหน้าที่จริงนะคือยิ่งช่วงโควิดด้วยใช่ไหม
เห็นไหมฮะเนี่ยต้องเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับ
ทุกผู้ชมครับ กว่าจะเอาอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
ทางกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาอำเภอเมืองกระบี่
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งอยู่นะ
คลั่งยาเสพติดอารวาสทุบทำลายข้าวของในบ้านนะครับ

นี่ตอนมาถึงเนี่ยฮะ

ต้องไปเอาอาวุธออกมาก่อนให้ไกลมือก่อนนะครับ
ตรวจสอบที่บ้านเนี่ยนายวัฒนาเนี่ยอยู่ในบ้านกระวนกระวายนะครับ
แล้วดูสภาพบ้านฮะ
เบื้องหลังคานี่ถูกถูกทุบจนแตกเสียหายนี่เห็นไหมฮะ

พยายามเกลี้ยกล่อมบอกไปขึ้นรถไปด้วยกันก็ไม่ไป
นี่หน้าต่างนี่แตกหมดหลังคงหลังคามีอะไรเครื่องหมดนะครับ
ไม่ยอมไปกับเจ้าหน้าที่ ตั้งใจจะเอาขึ้นรถไปโรงพยาบาลไปบำบัดไปรักษาอาการ
บ่นบอกถูกโกงเงินมีคนเอาเงินมาให้หมื่นบาทนะ
บอกจะเอามาให้สุดท้ายไม่เอามาให้ถูกโกงเงินเนี่ยฮะ
อยู่อย่างเงี้ยสุดท้ายหลอกล่อมาหน้าบ้านนะ
แล้วก็ต้องเนี่ยฮะ เข้าไปเนี่ยกว่าจะจับกว่าจะมัดได้
เกลี้ยกล่อมอยู่นานนะฮะ ถึงเอาตัวไปได้นะครับ
คือบอกว่าถูกโกงเงินไม่เท่าไหร่นะเขาบอกเนี่ย
ใครก็ไม่รู้มายืนอยู่รอบบ้านเยอะแยะไปหมดเนี่ยฮะ
หลอนหมดแล้วนะครับญาติบอกว่านายวัฒนาเนี่ยเสพยาเสพติดจนหลอนนะครับ
วันนี้ทุบทำลายข้าวของในบ้านนะแล้วที่บ้านมีแต่ผู้หญิงกับคนแก่
ก็ไม่ไหวฮะก็เลยต้องออกจากบ้านมาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะครับ
ซึ่งเขาหลอนแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่ญาติบอกว่าที่ผ่านมา ค่ะ
ก็ไม่เคยก่อเหตุรุนแรงนะ เนี่ยปัญหามันตรงนี้นี่แหละ
คือไอ้แบบไม่เคยก่อเหตุรุนแรงไม่เคยทำร้ายใคร
เนี่ยสุดท้ายเนี่ยนี่ยังดีนะอ้าวถ้า
ของเสียหายยังจับตัวไปบำบัดกันได้ โอ้แล้วดูวิธีการจับนั้นจับนอนคว่ำแล้วมัดเลยอะ
ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะไปฆ่าคนตายทำร้ายคนบาดเจ็บขึ้นมาจะยุ่งกว่านี้ นะคะ